ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวมาว่าเพื่อนรักเพื่อนซี
ลูลูลาล่าแตกคอกันซะแล้ว

หลายคนน่าจะรู้สึกยินดีกับคู่นี้นะ
ที่เขาเคลียร์ใจกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะลูกทุ่งสาวลาล่าขวัญนภา

แล้วก็การ์ดเขียนคำว่าขอโทษ

ลูลูดวงฤดีไปกันแบบร้องห่มร้องไห้กันเลยค่ะ
เมื่อวานนี้ทั้งสองสาวออกมาให้สัมภาษณ์คู่กันเป็นครั้งแรกนะคะ

มีการพูดมีการเตือนกันไปหลายครั้งแล้ว
รอบนี้เลยมาถึงจุดที่เกินจะอดทนค่ะ
แต่ตอนนี้ปรับความเข้าใจกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่ได้ทะเลาะกันสร้างกระแสให้กับซิงเกิลใหม่อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ได้โกรธแต่ว่ามันอาจจะนอยหน่อยมันความรู้สึกอะไรเงี้ยเพราะตลอดเวลาคือเราอยู่ด้วยกันทำอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยเฮ้ย มาวันหนึ่งเขาไปทำแต่กับเออกับ ฝั่งโน้นต้องถามตัวเขาเองว่าเขาเปลี่ยนไปไหมเออแต่ว่าคนแต่เราเราอยู่ด้วยกันกับเขาเนี่ย
คือเราว่าเขาเปลี่ยนไปเขาเปลี่ยนไปนะ
ไม่เชิงทิ้งเพื่อนแต่มันเขาเรียกว่ามีกิจกรรมเพิ่ม
ถ้าไม่ให้อภัยเขาก็ไม่รู้จะให้อภัยใคร
เพราะว่าตอนนี้เราอันนี้หนูพูดตามตรงเลยคือเรายังทำงานกันอยู่
ซึ่งถ้าเราไม่พูดไม่คุยกันเราก็ไม่รู้จะทำงานกันยังไง
คือเพลงเราเตรียมกันมาตั้งนานแล้ว
บอกเลยว่าจังหวะมันได้จริงแต่หนูก็ห้ามความคิดของทุกคนไม่ได้
ถ้าสร้างกระแสดีหนูก็ขอบคุณแล้วกันค่ะ
คือปัญหาที่เกิดขึ้นก็พูดกันตรงแหละเพื่อนติดแฟนนะคะ
อาการติดแฟนของสาวลาล่าอย่างน้อยก็มีข้อดีค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าชวนกับแฟนไปฟิตเน็ตกันตลอดเลย
ออกกำลังกายบ่อยตอนนี้สวดทรงองค์เอวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหละ
เวลาไปทะเลเนี่ยก็เลยกล้าใส่ชุดว่ายน้ำโชว์มากขึ้นด้วย
โชว์บ่อยแบบนี้ก็เลยโดนนักเลงคีย์บอร์ดบูลลี่เหมือนกันค่ะ

ลาล่าบอกว่าเธอจะไม่ทนอีกต่อไป
คุยกับผู้ใหญ่รวบรวมหลักฐานเดินหน้าฟ้องแน่นอน
คนที่ด่าเธอเอาไว้ระวังนะจ๊ะเจอหมายสารหน้าบ้านนะจ๊ะ

ใช่ค่ะเขาบอกบางทีสนุกปากในโลกออนไลน์
แต่เดียวดายในหน้าบันลัง โอ้โหน่ากลัวนะอันนี้นะ